คุณผู้ชมค่ะคู่นี้นะเขายังไม่ค่อยเคลียร์อะไรกันเท่าไหร่

แต่คู่นี้เคลียร์ชัดตอบตรง

สำหรับคุณมินพีชยาของเรา
แต่งงานเถิดน้อง อย่ามัวแต่มองค่ะ

นี่คือแฟนน้องมีนเหรอเดี๋ยวเขาจะแต่งงานแล้วเหรอ
เธอจ๋าบอกเลยถ้าคุกเขาอีกนิดนึงนะมาพร้อมแหวนนะ

ดอกไม้ช่อบักใยขนาดนี้
ในฐานะพรีเซนเตอร์เท่านั้นนะจ๊ะ
หลังจากลงภาพแบบเบลอบ้าง
หลังหูบ้าง เห็นไหล่บ้าง เปิดมาแบบแว๊บ

สุดหนุ่มคนนี้เขาชื่อเคเว่น

ไทยแท้นะจ๊ะบอกใช่ลูกครึ่ง

ที่ข้ามเฟรนโซนเลื่อนขั้นจากเพื่อนมาเป็นแฟน
เปิดตัวออกสื่อแบบนี้ไปฟังความรู้สึกของสาวมินกันหน่อยนะคะ
ว่าจะเขินแรงขนาดไหนหวานขนาดเนี้ยอุ้ย
มีข่าวดียังหลายคนเชียร์อยู่นะไปฟังมีนค่ะ
มีคนเชียร์เยอะมากแม่มินก็เป็นหนึ่งในนั้น

เราไม่สามารถคิดกับเขาแบบนั้นได้เพราะมันเป็นเพื่อนไง
ใช่แล้ว แม่ว่าไงคะแต่งเลยไหมคะ ใช่ แม่แม่

มินก็ว่าก็ใช่อะ แต่ก็แบบ มันเป็นเรื่องอนาคตอะ ได้ข่าวว่าคุณ

แม่เขาปลื้มด้วยนะ มินนิสัยดีมีหมู่

เอาไงดีอะ แต่งเลยแต่งเลย นักข่าวก็ลุ้นกันไปทางเราก็ลุ้นกัน